ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนจับตารอดูกันอยู่นะคะ
สำหรับกรณีที่ทั้งพ่อและแม่ของน้ำมนต์
หรือว่านางสาวจริยาพรบัวใหญ่ที่ไปหลอกผู้ชายแต่งงาน

เดินทางมาพบตำรวจกองบังคับการปราบราม
เพื่อที่จะยืนยันถึงความบริสุทธิ์ว่า
ไม่ได้รู้เรื่องแล้วก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในการช่อกงของลูกสาวนะคะ
ไปติดตามบรรยากาศกันค่ะกับคุณพลอยสจิฤทธิสิน
รายงานสดมาจากกองปราบรามค่ะ

ก็ได้เดินทางเข้าพบตำรวจกองบังคับการปราบปรามเรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังถูกเชื่อมโยงนะคะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับค่าสินสอดที่ลูกสาวนั้นไปหลอกชายมาแต่งงานด้วยค่ะ
โดยพ่อและแม่ของนางสาวจริยพรบัวใหญ่หรือน้ำมนต์นะคะ
ผู้ต้องหาช่อโกงที่หลอกผู้ชายมาแต่งงานด้วยและเอาเงินค่าสินสอดไปนะคะ
ได้เปิดเผยค่ะว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลอกเอาเงินค่าสินสอดของลูกสาว
โดยงานแต่งงานแต่ละครั้งนะคะลูกสาวก็เป็นคนออกเงินค่าเดินทางไปกลับให้ทั้งหมด
และก็ไม่เคยได้นำสินสอดนั้นกลับมาเป็นทรัพย์ของตัวเองค่ะ
เนื่องจากว่ายกให้ลูกสาวไปทำทุน รวมถึงแต่ละครั้งนะคะก็ทำไปโดยถูกต้องตามประเพณีค่ะ
เนื่องจากมีฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะมาทำเรื่องสู่ขอจึงไม่รู้สึกว่าผิดปกติใด
ส่วนเรื่องที่ลูกสาวแต่งงานหลายครั้งนั้นนะคะก็ได้ยอมรับค่ะว่าเคยสอบถามเรื่องนี้
แต่ลูกสาวนะคะก็มักอ้างว่าได้เลิกกับคนเก่าแล้วก็มาคบกับคนใหม่
ซึ่งก็ได้เห็นว่าลูกสาวนั้นมีอายุเยอะแล้วนะคะเรื่องความรักก็เป็นเรื่องส่วนตัวจึงไม่ได้ขัดข้อง
พร้อมยืนยันค่ะว่าเคยไปงานแต่งงานของน้ำมนต์เพียงแค่สี่ครั้งเท่านั้น
ไปถ้าไปแต่งกันเองเขาไปแต่งให้พ่อไปหาไม่มีพ่อจะไม่จะไปแบบนั้นถ้ามีเจ้า
ทางเจ้าบ่าวเอาญาติเขามาด้วยอย่างเงี้ยทั้งสองฝ่ายรู้เห็นเป็นใจถ้าผิดก็ต้องผิดทั้งสองฝ่ายเพราะว่าทำให้ลูกแต่งงานกันแล้ว
เขาก็ไม่ใช่เด็กทั้งทั้งสองคนที่เป็นเจ้าบ่าวนะเขาโตหมดแล้ว รู้จักอะไรหมดแล้ว การศึกษาก็ดี ถ้าพ่อคอกับพ่อเนี่ยพ่อไป เพราะว่าเขาญาติเขาก็มาอย่างเงี้ย
เราจะ เราก็ถือว่าเป็นลูกเราก็ต้องมาในนามของพ่อแม่ เงินทองก็ให้กันแบบไหนพ่อพ่อไม่รู้เงินค่าดองพ่อก็ไม่ได้เอากลับ
มอบให้เขาไปลงทุนค่าขายอะไรด้วยกันค่าอะไรเขาบักไม้อะไรแล้วของเขาเอง อืม คุณพ่อคุณแม่เป็นคนเรียกค่าสินสอด ไม่ไม่ไม่ครับมันเรียกเองไม่ได้เสนอให้เขาทุกอย่างเขา
เจ้าบ่าวเจ้าสาวเขาคุยกันเองจัดงานกันเองแค่เราพ่อก็อยู่ไกลไม่ได้มาอยู่บริหารอะไรให้เขาสักอย่าง
ความสมัครใจที่ต้องการจะเข้ามาแสดงความบริสุทธิ์ใจของตัวเองค่ะโดย
กองบังคับการปราบปรามนะคะก็จะทำการสอบปากคำไว้ในเบื้องต้น
เกี่ยวกับประเด็นที่ยังต้องสงสัยนะคะ
แล้วก็จะมีการประสานสพประตูน้ำจุฬาค่ะ
ที่เป็นเจ้าของคดีมาร่วมสอบปากคำด้วย
ซึ่งขณะนี้นะคะก็ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใด

ก็เป็นการมาแสดงความบริสุทธิ์ว่า
ไม่มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวข้องกับการกระทำของบุตรสาวนะครับ
มีพยานหลักฐานอะไรที่เชื่อเชื่อถือได้

ได้ข้อเท็จจริงที่ชัดเจนที่สุดครับ

ได้มีการปลอมแปลงใช้ชื่อของนางสาวสร้อยเพชรค่ะ
ขณะนี้นะคะตำรวจก็อยู่ระหว่างการพิสูจน์ข้อเท็จจริงนะคะ

มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับพฤติกรรมการกระทำความผิดหรือไม่

ก็ยังไม่มีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับน้ำมนต์แต่อย่างใดค่ะ

ทางตำรวจค่ะก็ได้มีการนำตัวพ่อและแม่นะคะไปสอบสวนเพิ่มเติมค่ะ
ที่กองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามนะคะ
ส่วนการที่สพประตูน้ำจุลาลงกรนั้น
จะมีการมาอายัดตัวเพื่อนำไปสอบสวนต่อหรือไม่

รายงานจากกองบังคับการปราบปรามค่ะ